กิจกรรมดียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงเดินหน้าตอบแทนสังคมค่ะ
ด้วยการสนับสนุนให้มาตรฐานการผลิตสินค้าทางการเกษตร

ด้วยการมอบเงินให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
สร้างศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ
การผลิตสินค้าทางการเกษตรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ส่งต่อสู่ตัวแทนเกษตรกรกว่า ห้าสิบ คน

และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการเกษตรอย่างเข้มข้น
กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในศูนย์เรียนรู้
การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
หรือสพกเขตน้องจอก กรุงเทพมหานคร
ภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานเกษตรพื้นที่หนึ่งมีนบุรี
โดยได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ให้กับชาวบ้านเจ็ดเขต
จำนวนกว่า สี่พัน ครัวเรือน

ทีนี้ได้งบประมาณมาจากกองสลาก
ให้มาแสนห้าแล้วก็มาปรับปรุงกันนะครับ
ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนตำบลคลองสิบสองนี่นะครับ
หลายคนที่นี่ที่อยากให้มาอยากให้มาที่นี่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
วิชาการบ้างปฏิบัติบ้าง
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรแห่งนี้
เกิดขึ้นจากสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
มอบเงินสนับสนุนให้มีการปรับปรุงสาราเก่า
จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมด้านการเกษตร
สร้างความรับรู้ความเข้าใจในการทำงานร่วมกันระหว่างเครือข่าย
และสมาชิกเครือข่ายการผลิตสินค้าเกษตร
นายวิวัฒน์นุ่มกำเนิดเกษตรกรต้นแบบ
ที่ไม่เพียงแต่มอบพื้นที่ส่วนหนึ่ง
สำหรับการสร้างศูนย์เรียนรู้เท่านั้น
แต่ยังถ่ายทอดความรู้ที่มีให้กับเกษตรกรคนอื่น
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนในการผลิต
สินค้าทางการเกษตรปลอดสารพิษ
และอำนวยความสะดวกในเรื่องของการแปรรูป
มันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรอย่างมากเลยนะครับ
พอเกษตรกรได้มาเรียนรู้ตรงนี้นะครับและสปกของเราเนี่ยนะครับ
ดูแลหลายหมู่บ้านและหลายเขต
หนองจอกทั้งหมด เจ็ด เขต
ก็ว่าได้นะครับไปยันเจ้าจักรสายไหมเนี่ย

น้องจอกมีอะไรพิเศษมากมายนะครับ
ไม่เฉพาะทำนาข้าว มีปศุสัตว์ก็มีนะครับ

เพราะอยู่ในพื้นที่รวมอยู่กันร่วมกัน
อิสลามพุทธคริสต์อะไรเนี่ยนะครับ

ตรงนี้ได้อย่างหลากหลายมากๆเลย
ด้านเกษตรกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า
เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรแห่งนี้

ที่สามารถเชื่อมโยงความรู้ทางวิชาการสู่ชาวบ้าน
ซึ่งไม่เพียงแต่คุณภาพของสินค้าทางการเกษตรเท่านั้น
แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการลดต้นทุน
เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรอีกด้วย

ทางด้านการเกษตรหรือที่เกี่ยวข้องในการเรื่องการบัญชี
การวางแผนการผลิตการวางแผนการตลาด
ตลอดห่วงโซ่อุปทาน
ศูนย์สปก.ตรงนี้จะ เป็นกลไก ที่จะสร้างให้กับชุมชน โอ้โห จาก มือหมอ
แล้วก็สร้างเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนนี้
ให้เกิดการเรียนรู้และนำปฏิบัติ
แล้วก็ก้าวไปสู่ smart farmer ได้ค่ะ
การเรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ภายในศูนย์เรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่แห่งเดียว
แต่ได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ในพื้นที่ต่างๆ

โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มอบเงินสนับสนุนทั้งโครงการ
รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านสามแสนบาท
ด้วยความหวังว่าจะสามารถขับเคลื่อนสินค้าเกษตร
นำไปสู่ความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนต่อไป
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะระหว่างเกษตรกรด้วยกัน
เพื่อเป็นการยกมาตรฐานสินค้าทางการเกษตร
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีของทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
เห็นได้ว่าช่วยเหลือสังคมทุกรูปแบบจริง